ที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะกลับไม่ทันตอนสี่ทุ่ม
ก็อาจจะต้องมีการถูกเรียกหน่อยนะคะ
เพราะว่าทางด้านผู้บัญชาการทหารสูงสุด
พลเอกพรพิพัฒน์เบญยศรี
ซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
รวมทั้งผู้ปกครองเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายอื่นด้วย
อย่างพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กรุงเทพมหานคร
ก็มาร่วมกันปล่อยแถวป้องกันอาทยากรรม
ห่วงของสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด สิบเก้า
บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบ
ชมพันศาแขวงและเขตสัมพันธวงศ์ค่ะ
โดยพลเอกพรพิพัฒน์ท่านบอกว่าสืบเนื่องจากที่
รัฐบาลมีการประกาศเคอร์ฟิลล์ห้ามประชาชนออกจากบ้าน
ออกจากเคหาสถานช่วงสี่ทุ่มถึงตีสี่
เป็นคำสั่งตามพระราชกำหนดฉุกเฉิน คืน
ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นการแจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมตัวแล้วกัน

ใช่ท่านก็บอกเอาล่ะอย่างน้อยรับทราบเอาไว้
ไม่ต้องตื่นตระหนกแต่ขอให้ตระหนัก
รวมถึงเอกสารยืนยันการประกอบอาชีพจากหน่วยงานที่ได้รับการยกเว้นให้กับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
หมอพยาบาลเจ้าที่ขนส่งผู้ที่ขนส่งการเกษตรต่างๆนานาเนี่ยเตรียมเอกสารให้ดีนะคะ
เมื่อท่านได้ปล่อยแถวจุดนี้แล้วเนี่ยก็มีการเดินทางไปที่จุดตรวจร่วม
แยกวัดพุทธสยามถนนสงประพาแขวงศรีกันเขตดอนเมือง
ก็ไปตรวจตราดูแลความปลอดภัยดูแลความเรียบร้อย
รวมทั้งให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจด้วย
บรรยากาศหลังสี่ทุ่มประชาชนบางคนเนี่ยกลับเข้าบ้านไม่ทันนะคะ

เพียงแค่ก็มีการตรวจคัดกรองเบื้องต้นทำประวัติ
แล้วก็บอกว่าเอารีบกลับบ้านกลับที่พักให้ปลอดภัยนะคะ
เป็นการตักเตือนกันด้วยความห่วงใย
ส่วนสภาพการจราจรบริเวณถนนวิภาวดีรังสิต
ช่วงหน้าสนามบินดอนเมืองจนถึงห้าแยกลาดพร้าว
หลังเวลาสี่ทุ่มเนี่ยรถยนต์วิ่งบางตาเลยคุณผู้ชม
เงียบเหงาอะค่ะ ส่วนใหญ่ที่จะพอมีอยู่บ้างก็คือ ครับ
รถขนส่งสินค้าการเกษตรนะคะ
แล้วก็บริเวณแยกเกษตรเนี่ย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจคอยตรวจตราเช่นกัน
รวมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้เส้นทางดังกล่าว
รีบกลับเข้าบ้านตามประกาศของรัฐบาล

ช่วงเวลานี้ยังคงหกชั่วโมงอยู่สี่ทุ่มถึงตีสี่นะคะ
ถ้าจำเป็นจะต้องออกก็ต้องมีเอกสารด้วย
แต่ถ้าหากว่าพื้นที่อื่นที่นอกเหนือจากกรุงเทพมีมาตรการเข้มงวดกว่านี้
ก็จำเป็นต้องทำตามพื้นที่นั้นด้วย